หนึ่งข่าวแล้วกันอันนี้เรียกว่าพีคในพีคคุณผู้ชมค่ะ
เปิดตัวจริงพีคพัชรัสยาค่ะ
เปิดตัวคู่รักคู่ใหม่ในวงการเลยนะคะกับคุณตอสนะคะ
ที่เป็นอดีตหวานใจของคุณอ้ำพัชราภาอดีตของอดีตตั้งนานแล้วแหละนะคะคุณ
กับคุณตอสสีนะนะคะด้านอดีตคนรักอย่างคุณเตยฉันทวิทย์ค่ะ
ก็รับทราบเรื่องนี้แล้วพร้อมกับยินดีกับความรักครั้งใหม่ด้วยนะคะ
ส่วนประเด็นที่ชาวเน็ตนั้นจับโยงภาพของคุณใหม่ดาวิกา
ชุดเดียวกับเจ้าตัวในซีรีส์ดังค่ะที่แสดงร่วมกันก่อนหน้านี้
คุณพีคเองก็ไม่ซีเรียสนะคะเพราะบอกเลยว่าคงเลี่ยงไม่ได้จ้ะ
ที่จะถูกนำมาเปรียบเทียบกันค่ะ
ก็คุยอยู่คนเดียวแล้วก็เป็นคนที่ที่เรา

แค่คบกันนะคะแต่ว่าคือเราไม่ได้พูดว่า

พิงว่ามันไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ก็
เรียนรู้กันไปใช้เวลาด้วยกันไป

เขาก็แบบอ๋อยินดีด้วยนะคะอะไรอย่างนี้
แต่ว่าอย่างน้อยคือเขาเห็นพี่มีความสุข
ที่เห็นเขามีความสุขก็ยินดีกันทั้งคู่อะค่ะ
มันก็อดไม่ได้เนอะที่จะต้องมีคนเปรียบเทียบ
ก็ไม่เป็นไรค่ะพี่ก็มองว่าเป็นอะไรที่

เราก็ไม่ได้อยากที่จะไปเกี่ยวข้องอะไรด้วย
แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ
คุณพีคคุณเต๋อด้วยความที่คบกันมานานนะคะ
ถึงเลิกลากันไปแล้วก็ยังเป็นพี่เป็นน้อง

นี่ไงไม่ใช่แค่คุณเต๋อคนจริง สองพันสิบแปด แล้ว
พีคคนจริง สองพันสิบแปด เหมือนกันนะคะ

สมัยนี้บอกไปเลยค่ะตอนนี้คบกับตอสสินะอยู่จ้า

ถ้าเกิดว่ามันไม่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ใกล้กัน
คือเต๋อกับใหม่เนี่ยเขาเพิ่งจะมีข่าวว่ากุ๊กกิ๊กกันอยู่
แล้วจู่เนี่ยพีคพัทรัสยาเขาก็ออกมาประกาศชัดว่า
ตอนนี้กำลังศึกษาดูใจกับตอสสินะ
หลายคนเลยคิดว่าพีคเนี่ยเกทับเต๋อหรือเปล่า

อยากให้มองแบบว่าโลกสวยนิดนึง
จริงแล้วเนี่ยเขาก็เลิกกันไปตั้งนานแล้ว
แล้วมันถึงเวลาแล้วที่จะเปิดใจรับคนใหม่เข้ามาสักทีนึง

ถ้าเกิดว่ามันถึงทางตันแล้วจริงถูกต้องไหม